คุณผู้ชมฮะเจ้าของร้านรวงแถวปราจีนบุรีวอนตำรวจช่วยจับโจรให้หน่อยนะฮะ
เพราะโจรอารวาสเหลือเกินแล้วก็เหิมหนักฮะ
ขับซาเล้งมายกตู้เติมเงินไปทั้งตู้
เห็นภาพเต็มจากกล้องวงจรปิดเหมือนกันนะครับ
ดังนั้นเขาร้องมาแบบนี้ไทยรัฐก็ต้องช่วยด้วยฮะ
ไทยรัฐช่วยด้วย
กล้องวงจรปิดของร้านขายโทรศัพท์จับภาพคนร้ายเป็นชายสวม
เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวรองเท้าผ้าใบสีขาว
และสวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าเดินวนเวียนอยู่หน้าร้าน

บังตัวเองที่ตู้เติมเงิน หลังจากนั้นคนร้ายตัดสายไฟตู้
และคลายน็อตที่ล็อกฐานตู้ออก ยกตู้เติมเงินทั้งตู้ขึ้นรถซาเล้ง
โดยใช้ผ้าใบที่เตรียมมาปิดตู้เติมเงินและขับรถหลบหนีไป
พนักงานร้านขายโทรศัพท์เล่าว่าก่อนเปิดร้าน
คิดว่ามีช่างจะมาทำอะไรที่ร้านแต่พอหันไปดูตู้เติมเงินไม่มี
โทรแจ้งเจ้าของร้านก่อนที่จะมาเปิดกล้องวงจรปิด
พบว่ามีคนร้ายมางัดตู้เติมเงินไป มูลค่าความเสียหายของตู้ราคา สองหมื่นห้าพัน บาท
ส่วนเงินสดที่อยู่ในตู้ประมาณ สองหมื่น บาท มาเป็นรถซาเล้งพ่วงข้างค่ะ แล้วก็มา
เดียวมาคนเดียวด้วยใช่ค่ะอืมแล้วก็เขาเหมือนเขา
น่าจะเตรียมการมาหรือเปล่าเพราะว่าเขามีแบบว่า
นั่งร้านนะคะ เป็นชิ้นส่วนของนั่งร้านอะทิ้งไว้ตรงนี้ด้วย อ๋อเป็นนั่งร้าน
เป็นเป็นยังไอ้พวกเหล็กที่เอามาต่อเติมหน้าร้านน่ะเหรอ อ๋อ ใช่ค่ะ
แล้วเขาใช้เวลานานไหมกว่าจะยกตู้ตรงนี้ไปได้
ก็จากที่ดูในกล้องก็ประมาณตั้งแต่เกือบห้าทุ่มจนถึงตีสองนะคะใช่
มาคนเดียวแล้วยกไปทั้งตู้ ใช่ค่ะ นอกจากนั้นคนร้ายไม่ได้มาขโมยที่ร้านนี้เพียงร้านเดียว
ยังมีร้านขายนาฬิกาซึ่งอยู่ใกล้ใกล้กันถูกคนร้ายตัดสายไฟตู้
ส่วนน็อตที่ยึดฐานถูกถอดหมดทุกตัวแต่คนร้ายยกไปไม่ได้
เนื่องจากเจ้าของร้านเทปูนทับบางส่วนของตัวฐานเอาไว้
อยากจะเตือนภัยไปยังผู้ประกอบการให้ระวังคนร้ายรายนี้
และอยากฝากให้ตำรวจช่วยติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
เนื่องจากแบบนี้เป็นภัยสังคม